กลับมาช่วงนี้ค่ะมาติดตามบทเพลงเทิดพระเกียรตินะคะที่จัดทำพิเศษเลย
นำโดยอาจารย์สมนึกแสงอรุณจัดทำเพลงพิเศษเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษค่ะ
โดยเพลงอัลบั้มพิเศษนี้เป็นการคัดสรรเพลงที่ดีที่สุดเก้าบทเพลงด้วยกัน
โดยใช้เครื่องดนตรีไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นระนาดเอก ฆ้องวงใหญ่ ขลุ่ย กลอง และส่ออู้ค่ะ
บันเลงผ่านฝีไม้ลายมือของสุดยอดศิลปินทั้งสิ้นนะคะ
ซึ่งเพลงพิเศษชุดนี้ค่ะก็จัดทำขึ้นเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่สิบ
โดยจะมีการทำการส่งมอบให้กับโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ
นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อขอพระราชานุญาตโปรดพิจารณาในการใช้ประกอบข่าวพระราชพิธี
และให้ทางสถานีโทรทัศน์ต่างได้มีเพลงมาตรฐานระดับสากล
แต่ยังคงความเป็นไทยจากเครื่องบันเลงได้นำไปใช้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆอีกด้วยค่ะ
เราทั้งสองมาจากอังกฤษ
ของความเป็นไทยที่เป็นเป็นวิญญาณเป็นสายสายเลือด
เราไม่คิดว่าเราจะอยู่ร่วมกับโลกนี้ไม่ได้
ดนตรีไทยเราต้องคิดว่าเราอยู่ร่วมกับดนตรีของโลกได้

มันปลาบปลื้มมันมีความรู้สึกปลาบปลื้ม
แล้วก็ปิติยินดีถึงถึงเพลงที่เราจะไปใช้
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานพิเศษที่พวกเราคนไทยรอรับฟังกันอยู่นะคะ